จากจะมีการแห่มาลัยเข้าตอกแล้ว

เป็นการประกวดขับร้องสรพัญญะนั่นเองค่ะ
รวมถึงเป็นการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมด้วยนะคะ

บทสวดสักการะพระรัตนตรัยด้วยทำนองสรพัญญะแบบฉบับของคนอีสานที่ไพเราะและมีเสน่ห์
กลายเป็นขนบธรรมเนียมสืบทอดกันมาแต่บรรพบุรุษ โดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษาและเมื่อมีงานบุญต่างๆ ก็จะจัดประกวดขึ้น
รวมถึงงานแห่มาลัยข้าวตอกของชาวตำบลฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรก็จัดประชันคณะสรพันธ์จากหลายหมู่บ้าน
ชรินทร์เนืองศรีครูโรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคม หนึ่งในคณะกรรมการ ซึ่งคลุกคลีกับการร้องสรพัญญะตั้งแต่เด็ก
ยังจำภาพประทับใจที่เคยไปวัดเพื่อร่วมขับร้องสรพัญญะ เพราะหลงเสน่ห์ความไพเราะและสร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนได้ใกล้ชิดกับวัดรวมถึงได้ซึมซับคำสอนทางพระพุทธศาสนามากขึ้น
สมัยก่อนเนี่ย อย่างอย่างอย่างตัวตัวดิฉันเองเนี่ยก็คือ เป็นเด็ก แต่ว่าวันพระก็ไปวัด เพราะว่าเพลงสารพันมันเพราะ เราก็ไปร้องกับเขาอย่างนี้ค่ะ
ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ย อยากไปเข้าวัด เนาะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ด้วย
สรภัญญะภาคอีสานจะมีสามทำนองที่นิยมใช้ คือทำนองช้างเทียมแม่ กาเต้นก้อนและลมพัดพร้าว หรือลมพัดไผ่ซึ่งเป็นทำนองโศก
และมีขนบสรพัญญะเหมือนข้อบังคับในการร้องแบ่งเป็นสามตอน คือขึ้นต้นด้วยบทไหว้พระรัตนตรัย
ทุกทีมจะมีพานบายศรีมาสักการะด้วย เปรียบดังการไหว้ครูผู้ยิ่งใหญ่ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ตามด้วยบทที่เกี่ยวกับนิทานหรืองานเทศกาลในช่วงนั้น รวมถึงวิถีชีวิตประเพณีต่างๆ และสุดท้ายเป็นบทกราบลาพระและผู้ฟัง
เยาวชนจากโรงเรียนต่างๆเข้าร่วมแข่งขัน
สืบทอดวิถีอันดีงามที่เป็นบทกลอน
เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแสนไพเราะ

เน้นหลักคุณธรรมและจารีตของคนท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี
ยุทธยาตุ้มมี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน